เพราะว่าโอ้โหพื้นที่ของโคราชอ่วมเลยคุณนะ

อ่างเก็บน้ำที่รับน้ำพื้นที่ทางการเกษตรถนนมิตรภาพ
แล้วผู้ว่าเตือนเรื่องของพื้นที่อำเภอเมืองด้วย
ใช่ค่ะนอกจากที่โคราชแล้วชัยภูมิก็หนักเหมือนกัน

เดี๋ยวก่อนจะไปโคราชเดี๋ยวขอพาไปดูที่ชัยภูมิก่อนละกันคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้คนชัยภูมิดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่หรือเปล่า

นี่ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นนี้
คือช่วงที่ผ่านมาค่ะฝนมันตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องกันมาตลอดเลยนะคะ
ชัยภูมิตั้งแต่พายุตัวก่อนนู้นนะเตี้ยนหมู่
จนมาถึงคมปาซุ จนมา ถึงร่องฝนที่พาดผ่านบ้านเรา ใช่ ค่ะ
น้ำยังท่วมต่อเนื่องนะชัยภูมิ
แล้วคุณคิดดูสิพอฝนมันตกหนักใช่ไหม
น้ำก็ไหลลงอ่างเก็บน้ำลำคันฉูมันล้นสปิลเวย์

ทีนี้ค่ะบ้านเรือนชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าทันลักเข้าท่วมบ้านเรือน
ใน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน เจ็ด ตำบลที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะ

อยู่ที่หมู่บ้านหนองผักแว่นในเขตเทศบาลบ้านเพชร
เป็นหมู่บ้านที่ติดกับคลองลำคันฉูเลยค่ะ
ครั้งนี้ท่วมหนักมาเป็นระลอกสองแล้ว
น้ำสูงครึ่งเมตรได้บางจุดที่มันสูงมากอะนะ

สูงสองเมตรก็มีชาวบ้านต้องอบพยพหนีน้ำ

แล้วก็ล่าสุดค่ะมวลน้ำก็ไหลเข้าท่วมอีกสองหมู่บ้าน
ก็คือบ้านกลุ่มกับบ้านโนนสังที่ตำบลหัวทะเล
รถเล็กเนี่ยนะไม่สามารถเข้าออกหมู่บ้านได้เลย
แล้วคุณดูสิการสัญจรในหมู่บ้านมันมองไปเนี่ย
มันกลายเป็นน้ำล้อมรอบแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าจะต้องใช้เนี่ยค่ะ
เป็นรถบรรทุกหกล้อน้ำมันสูงเหลือเกิน
น้ำไหลแรงด้วยและถนนบางช่วงก็โดนน้ำกัดเซาะเสียหายนะคะ
ส่วนที่เขตอำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ย
น้ำท่วมต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านักข่าวของเราก็ตรวจสอบไป
สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลอำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ย
น้ำลดลงแล้วนะคะชาวบ้านเขาก็ออกมาทำความสะอาด
สถานที่ราชการน้ำก็ลดลงแล้วเหมือนกัน
รถเล็กเนี่ยก็สัญจรไปมาได้แล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
ถูพื้นเริ่มกวาดบ้านกันแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอีกสามตำบลนะ
คือที่ตำบลโนนทองตำบลกุฎเลาะตำบลบ้านยาง
ตอนนี้น้ำยังคงทรงตัวอยู่เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี่ย
น้ำอาจจะลดลงเพราะว่าจากที่ดิฉันดูกรมอุตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าช่วงนี้บ้านเราฝนจะน้อยลง
คือมีแค่ภาคใต้ตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือทั่วประเทศฝนตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ตรวจสอบโคราชนะฮะโคราชอ่วมนะฮะดูอ่างเก็บน้ำ
ดูบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตร
ถนนหนทางอำเภอเมือง
น้ำเตรียมพร้อมที่จะทะลักเข้าไปแล้วนะฮะ

ต้องมีการปิดทางรถไฟในเส้นทางของโคราช

แล้วก็ซัดเอาหินที่วางรองเส้นทางพัดหายไป
กับความแรงของกระแสน้ำหลังฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ

ระหว่างสถานีกุจจิกอำเภอสูงเนิน
กับสถานีโคกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
ระดับน้ำท่วมบริเวณรางรถไฟสูงนะคุณนะ
เพราะทำทางรถไฟขึ้นมาสูงแล้วน้ำยังผ่านได้
เท่ากับระดับน้ำอาจจะสูงโอ้โหหลายเมตรนะครับ
แล้วก็ทีนี้มีน้ำไหลเชี่ยวกราก
แนวโน้มน้ำท่วมน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยนะฮะ
รางรถไฟตอนนี้ถูกกระแสน้ำพัดขาดเป็นบางช่วงแล้ว
ระยะทางที่กระแสน้ำพัดรางรถไฟขาดประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ
โดยผู้ช่วยนายสถานีรถไฟกุจจิกอำเภอสูงเนิน
บอกว่าได้ประสานให้การรถไฟประกาศหยุดเดินรถสายอีสานทั้งหมด

ส่วนที่มาถึงสถานีกุจจิกแล้วก็ให้จอดไว้ที่สถานี
ก่อนจัดหารถบัสปรับอากาศ หก คัน
เปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ก็เป็นการแก้ปัญหาผู้โดยสารตกค้างในครั้งนี้ก่อน
ทั้งนี้ได้ประกาศหยุดเดินขบวนรถชั่วคราว สอง วัน

เพื่อประเมินสถานการณ์วันต่อวันอีกครั้งหนึ่ง

ไปดูบริเวณอ่างเก็บน้ำกันบ้างนะฮะ
ดีค่ะไปดูน้ำในลำตะคองหน่อยนะคะ
ที่มันเอ่อท่วมถนนมิตรภาพสายบายพาส
นครราชศรีมาขอนแก่นขาเข้าจังหวัดขอนแก่น
ในพื้นที่ตำบลปุใหญ่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งเป็นระยะทางยาวประมาณกิโลหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แล้วน้ำสูงก็ประมาณฟุตหนึ่งนะคะ
บางช่วงเดินรถได้ช่องทางเดียว

รถก็จะติดสะสมยาวสองกิโลกว่านะคะ

เขาบอกบางช่วงน้ำก็สูงสูงกว่าครึ่งเมตร
ถ้าเกิดว่าจะต้องป้องกันน้ำเนี่ย
เขาก็จะต้องไปเอากระสอบทรายมาวางกั้นเอาไว้

แล้วระดับน้ำตอนนี้มันก็ยังสูงอย่างต่อเนื่องเลย
เห็นไหมคะท้ายกระบะนี่มีแต่กระสอบทราย

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ก็มีการเรียกประชุมทุกภาคส่วนเลย
เพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
เขตเมืองนครราชศรีมาอย่างเร่งด่วนนะคะ
รวมถึงผู้ว่าก็จะต้องวางแผนรับมือสถานการณ์น้ำ
รุ่มน้ำลำตะคองที่ไหลผ่านเขตพื้นที่อำเภอเมืองด้วย
ตอนนี้เนี่ยนะคะจากปริมาณน้ำที่มันมากที่มันเยอะเนี่ย
น้ำก็เลยล้นประตูระบายน้ำ ประตูระบายน้ำละลมหม้อ
จนตอนนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้
น้ำก็ต้องแบ่งออกทางลำน้ำบริบูรณ์นะคะ

อำเภอขามทะเลสอจะไหลเข้ามา
ยังลำน้ำลำตะคองที่ไหลผ่านตัวเมือง
ใช่ฮะอันนี้ก็เลยต้องเฝ้าระวังกันยกใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่วันที่สิบเก้าแล้วใช่ไหม
เขาคาดการณ์ว่า ยี่สิบ ตุลานี้มวลน้ำจะไหลเข้ามาถึง
ดังนั้นก็ต้องวางแผนรับมือกันหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะการป้องกันน้ำท่วมในเขตโรงพยาบาล
มีอยู่สามแห่งนะที่อยู่ใกล้กับลำตะคองนะคะ
ทีนี้เขาก็มีการวางแนวกระสอบทรายตลอดแนวโรงพยาบาล

ย้ายพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ขึ้นที่สูงด้วย
แล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ตรงลำตะคองเนี่ยนะคะ
จะต้องพร้อมรับมือกับน้ำท่วมด้วยนะคะ